สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สด
ให้เยอะ ผมก็กำลังงงเอ๊ะทำไมเป็นคนพูดแล้วตัดมาที่ นี่ไง ใช่
ใช่ครับผมผมก็งงยิ่งกว่าคุณอีกครับ
นะเพราะเป็นคิวผมแต่ไปหน้าคุณครับ

ไม่ใช่อยู่นางอยู่นางอัดรายการหรือเปล่า
อัดรายการ ช่วงนี้ครับผมก็เลยมาแจมหน่อยครับ

งั้นไปเรื่องราวเรื่องแรกในวันนี้

นานมากนะพี่น้อง นานมากนานมากนานมากนะฮะ
คือเรียกว่าเป็นเรื่องที่ยืดเยื้อกันหลายปีทีเดียวคุณผู้ชมครับ
หรือว่าโครงการถนนและทางรถไฟยกระดับนะฮะ

ในสมัยรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนฮวันนะครับ
โดยมีการเปิดประมูลก่อสร้างทางยกระดับ

ซึ่งผู้ชนะการประมูลโครงการนี้ก็คือ

แห่งวงการก่อสร้างของฮ่องกงเขาคุณผู้ชม

สารปกครองกลางนัดอ่านคำพิพากษาสารปกครองสูงสุด
ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาสารปกครองกลาง
ที่สั่งเพิกถอนคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการ
ที่ให้กระทรวงคมนาคมนะฮะโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย

รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี จากการบอกเลิกสัญญาอย่างไม่เป็นธรรมครับ ครับ
ทั้งนี้นะครับสารปกครองมีคำพิพากษากลับคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น
ให้ยกคำร้องของผู้ร้องทั้งสองนะครับ
และบังคับตามคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการ
โดยเมื่อพิจารณาแล้วนะครับเห็นว่ารักษณะการโต้แย้ง
เพื่อให้เพิกถอนคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการนั้น
ระบุว่าเป็นเรื่องของผู้ร้องทั้งสองนั้น เป็นการโต้แย้งดุลพินิจ ฮะ
การพิจารณาข้อเท็จจริงการปรับใช้กฎหมายและข้อสัญญาของคณะอนุญาโตตุลาการ
จากการวินิจฉัยว่าคู่สัญญาได้ปฏิบัติตามสัญญาแล้วหรือไม่
และแต่ละฝ่ายมีการรับผิดชอบต่อกันหรือไม่อย่างไร
ซึ่งเป็นเรื่องระหว่างคู่สัญญาเท่านั้นไม่ได้มีลักษณะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความไม่สงบเรียบร้อยหรือศิลธรรม
จึงไม่ปรากฏเหตุที่กฎหมายให้อำนาจศาลจะเพิกถอนคำชี้ขาดนี้ได้ครับ
ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่สมัยของพลเอกชาติชายชุนวันคุณคิดดูเองแล้วกันตอนนั้น
แล้วก็มายกเลิกเนี่ยเอาจริงคือสมัยท่านอนันต์ปัญญารชุน
เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะพี่หนุ่มเนาะแล้วก็จริง

หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทใช่ไหมครับ

ดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปี
คือนับตั้งแต่เริ่มนะฮะตั้งแต่เริ่มก็เริ่มโครงการเหรอ
ตั้งแต่เริ่มเปิดตอนที่โดไปยกเลิกเขาก็ตกประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่า
นะแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ย เจ็ดจุดห้า ต่อปีเนี่ยพร้อมคืนหนังสือค้ำประกันมูลค่า ห้าร้อย ล้านบาทด้วย
แล้วก็ จะมีเงินนะฮะที่บริษัทชำระเป็นค่าตอบแทนในการใช้ประโยชน์ของที่ดินรอฟท.
รวมไปถึงการบอกเลิกสัญญาอีก สองพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ก็รวมๆกันแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ยเขาจะต้องได้เงินคืน

โอ้โห ก็คุณคิดดูว่าเขาเรียกว่าตอม่อใช่ไหม ต่อหม้ออยู่ตั้งแต่สมัยคุณอายุเท่าไหร่
ก็นั่นน่ะก็ยังค้างอยู่งั้นน่ะเรียบวิภาวดีใช่ไหม
เรียบไปตรงดอนเมืองทางไปดอนเมืองเราจะเห็นต่อหม้อเนี่ยตลอดเลย
มันถึงเป็นถนนทางรถไฟทุกวันนี้เป็นทางรถไฟ
แล้วก็เป็นต่อหม้อต่อหม้อผ่านหลักสี่ผ่านอะไรตอนนั้นไปดอนเมืองตลอด

คุณก็ถามตัวเองแล้วกันว่าเราเห็นต่อหม้อเหล่านี้มากี่ปีแล้ว
โอ้โหตั้งแต่สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีได้
เกิดมาเห็นเลยหรือเปล่าอายุเท่าไหร่
บ้านอะเธอขับเกิดมาเห็นเลยป่ะ เกิดพศอะไร
เกิดพศอะไร สามห้า สามห้า

ปีเออเพราะน้องเขาเกิดสามห้าใช่ไหม อันนี้ปีสองพันร้อยสามสิบสาม

มีซิงเกิลใหม่จาก จากจากนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันแล้ว ศิลปินใหม่ฮะ
ก็อาจจะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปด้วยเหมือนกัน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคอสชเนี่ย

ซิงเกิลนี้ออกเป็นอัลบั้มได้แล้วนะฮะ ยังไง

น่าจะเป็นเพลงที่
เกินแล้วมั้งถ้าสมมุติออกอัลบั้มอัลบั้มเต็มได้แล้วล่ะ

อันนี้ชื่อว่าเพลงมิตรภาพ
มิตรภาพคือ

โอกาสฉลองความสำเร็จในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา
เราจะเห็นส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่มิตรภาพไทยลาวไทยลาวใช่ไหม

อันนี้มิตรภาพไทยกัมพูชา
โดยมีเนื้อความถึงความยินดีน้ำใจไมตรีของสองประเทศ
เนื้อเพลงก็ยินดีแสนยินดีในวันนี้ได้มาพบกัน
ยินดีแสนยินดีในวันนี้ได้
พบกัน น้ำใจและไมตรี
เชื่อมเราไว้ด้วยใจผูกพัน สองสายใยวันวา วันนี้ยังคงมั่น ชายแดนปลอดภัย เราช่วยกันเพื่อวันหน้าสดใส สองแผ่นดิน สองชาติประชาใกล้ชิด เราคือมิตร ร่วมมือด้วยความใส่ใจ
เราร่วมสร้างสะพานถนนและรางรถไฟ ร่วมสรรสร้างต่อเติมเรื่อยไปให้มิตรภาพยั่งยืน

ที่พี่หนุ่มเคยถามเมื่อก่อนลูกฝาแฝดเขามีลูกเป็นฝาแฝด
ภรรยาของนายกตู่เนี่ยก็คือเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่เก่งมากนะครับ
แต่ลูกฝาแฝดเขาเคยเป็นศิลปิน

ไม่รู้นะไม่ใช่แต่ทุกวันนี้ลูกไปเรียนอยู่ออสเตรเลีย

ทั้งคู่เลย ซึ่งเขาก็ถามว่าเพลงนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดสองแผ่นดินสองชาติประชาใกล้ชิด นะครับ
เราคือมิตรร่วมมือด้วยความใส่ใจ
เราร่วมสร้างสะพานถนนและรางรถไฟ
ร่วมสรรสร้างต่อเติมเรื่อยไปให้มิตรภาพยั่งยืน

เขาบอกว่ามันเป็นสักขีพยานในการฉลองความสำเร็จนะ
การเชื่อมความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาโดยพลเอกประยุจันทร์โอชาเนี่ย
เขาก็บอกว่าพร้อมด้วยสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซ็น
ซึ่งก็เป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ย
เป็นประธานร่วมแล้วก็กล่าวสุนทรพฤษแสดงความยินดีในพิธีฉลองความสำเร็จ
ในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว ไทยกับขอโทษครับไทยกัมพูชา
ที่อรัญญประเทศเพราะฉะนั้นอรัญญประเทศต่อไปนี้
เราจะผ่านไปตรงสากล้องสาแก้วก็จะมีสะพานมิตรภาพแล้วนะครับ ครับผม
ซึ่งพลเอกประยุทธ์กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีอย่างยิ่ง
ที่ได้ไปเป็นประธานร่วมในพิธีฉลองความสำเร็จในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา ฮะ
รวมทั้งเป็นโอกาสที่เราได้พบเจรจากับสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน
นายกรัฐมนตรีกัมพูชาอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งความสำเร็จของการก่อสร้างสะพานแห่งนี้
นับเป็นสะพานแห่งแรกที่มีความยาวที่สุด

เป็นประจักษ์พยานที่ชัดเจนถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟน
และใกล้ชิดยาวนานระหว่างไทยกัมพูชา
พร้อมกันนี้รัฐบาลได้เร่งรัดให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะฮะ
เริ่มต้นก่อสร้างด้านพรมแดนแห่งที่สองควบคู่กันไปด้วย
คือต่อไปนี้เราก็โอเคลาวเราไปใกล้แล้วเนอ
ก็เมื่อที่กัมพูชาเนี่ยออกทางสะแก้วก็จะใกล้มากขึ้นแล้วล่ะ
นะครับผมนะฮะพี่หนุ่มกับมดดำเคยเอาโทรศัพท์วางไว้ในรถไหม
เคย บ่อยฮะ แล้วจอดตากแดดไว้อะลืมเอาลงเนี่ยเคยวางไว้ไหม
ว่าโทรศัพท์ระเบิดอะ นี่ไงจะมาเตือนคุณผู้ชมนะ
แล้วก็รวมถึงพี่หนุ่มกับมดดำด้วยนะฮะคนแห่เตือนต่อต่อกันนะครับ
สาวลืมมือถือในกระบะจอตากแดดสุดท้ายระเบิดกระจกทะลุครับ
แต่ต้องห้ามคือตอนนั้นที่ตัวเองลืมเพราะอะไรรู้ไหม
ชาร์จ การชาร์จตรงเนี่ยมันพร้อมจะระเบิดได้เลยนะอ๋อชาร์จเสียบไว้
ถูกต้องเพราะความร้อนมันเข้าอยู่ตลอดเวลานะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่า
พบผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับชื่อว่าหญิงยุภาอนันต์นะครับ
โพสต์ภาพรถกระบาดสีดำคันหนึ่งโดยพบว่าบริเวณกระจกเนี่ย
หน้าฝั่งคนนั่งข้างมีลักษณะคล้ายถูกอะไรบางอย่าง
ระเบิดจนแตกออกเป็นรูใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นนี่ครับ
โดยผู้โพสต์เนี่ยระบุว่าข้อความว่าบทลงโทษของคนขี้ลืม พังหมดเลย นี่ไง
ทั้งนี้เนี่ยเจ้าของโพสต์ได้ตอบในช่องแสดงความคิดเห็น
ใต้โพสต์ว่าสาเหตุเกิดจากลืมโทรศัพท์มือถือไว้ในรถที่จอดตากแดด

แชร์ออกไปมากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งนะครับ
รวมถึงมีการแท็กชื่อเนี่ยไปยังคนที่รู้จักให้ระมัดระวัง

ได้สืบถามไปยังอาจารย์ดรเจษฎาครับอาจารย์เจษฎานะครับ
ท่านก็บอกว่านะฮะกรณีนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้
ที่มือถือจะระเบิดหากจอดในรถในที่ตากแดดร้อนจัด

มีติดฟิล์มกันความร้อนซึ่งความร้อนน่าจะไม่สูงมาก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพฟิล์มที่ใช้ด้วย
ว่าสามารถจัดการได้ไหมเพราะตอนนี้มันมีฟิล์มแบบเซรามิกแล้ว
แต่ในกรณีนี้รถที่ไม่ได้ติดฟิล์ม
แล้วก็ไม่ได้ลดกระจกระบายความร้อน
บางครั้งอุณหภูมิในรถเนี่ยสามารถสูงถึง หกสิบ องศาเซลเซียส
ซึ่งเกินกว่าของบางอย่างในรถที่จะทนได้
หากโดนความร้อนมากก็จะมีโอกาสรัดวงจรได้
และยิ่งแบตเตอรี่เสื่อมสภาพหรือแบตเตอรี่ที่เป็นของคุณภาพต่ำเนี่ยนะฮะ
เวลาโดนความร้อนขึ้นมาตัวฉนวนที่ป้องกันความร้อน
อาจจะไม่สามารถป้องกันได้ทำให้เกิดการช็อตประกอบ
แล้วก็หากวางมือถือไว้บริเวณคอนโซลหน้ารถ
เมื่อเกิดการระเบิดก็จะพุ่งไปข้างหน้านั่นเอง
ทำให้กระจกด้านหน้าแตกนั่นเองฮะ
ครับผมซึ่งจริงแล้วอย่างโทรศัพท์มือถือหรืออย่างเงี้ยนะฮะ
คือความร้อนเนี่ยบางทีแบบแค่ประมาณสักยี่สิบองศาบวกกับแสงแดด
ประมาณสักสี่สิบองศาที่ ร้อนๆอยู่เนี่ยถูก

ก็คือมีโอกาสที่แบตนั้นจะระเบิดหรือปิแตกออกมาได้
ถ้าเป็นแบบโทรศัพท์เก่าเนี่ยแบตก็เสื่อมได้ง่ายก็อาจจะเกิดได้ง่าย
ณวันนี้เขาบอกว่ามีสองสามสิ่งที่คุณอยากเอาไว้ในในรถโดยเด็ดขาด

ไฟแชคนี่อันตรายพวกอะไรก็น้ำมันก๊าซ

สเปรย์สเปรย์ทั้งหลาย
เปรย์ทั้งหลายปรับอากาศฉีดผมต่างนานาที่มันมีสามารถฉีดได้

สิ่งหนึ่งอยากจะเตือนด้วยอะไรน้ำเปล่าพี่
น้ำเปล่าเราเชื่อว่าทุกรถน่ะเวลาไปเติมน้ำมันมาแล้วก็จะมีน้ำเปล่า
คุณมั่นใจแค่ไหนว่าขวดพวกนี้มันมันกันความร้อนได้

แล้วถ้ากระจกคิดดูว่าความร้อนมันส่งโดยตรง

มันยังมันมันก็ควรจะเอาลง

แต่ว่าถ้าน้ำเปล่าทานแล้วก็ไม่ควรเก็บไว้ในรถแล้วดื่มอีกนะพี่หนุ่ม

คือสมมุติว่าถ้าเปิดแล้วแล้วเราก็ดื่มแล้วเราก็ปิด

แล้วก็แดดส่องมาเนี่ย อย่าฮะ เคย

ถูกต้องเออแบบทิ้งไว้แบบวันสองวันอะ
ถึงบอกว่าน้ำเปล่าเองตอนนี้อุณหภูมิมันไม่ปกติ
ซึ่งประเทศไทยก็ติดอันดับต้นไปแล้วที่จืดทางจังหวัดทางภาคเหนือ

เดี๋ยวเรากลับมาดูอุณหภูมิทั่วไทยกันว่าแต่ละจังหวัดเป็นยังไงกันบ้างฮะ

ล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาบอกเมื่อสักครู่เนี่ยเกิดระเบิดขึ้นครั้งที่เก้าในรถตู้สีขาวคันหนึ่ง
ขณะที่ตำรวจศรีลังกาพบวัตถุระเบิดรวมทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ชิ้นนะครับ
สถานีขนส่งแห่งหนึ่งใจกลางกรุงคอลัมโบ
คุณคิดดูเองเลยเหตุการณ์นี้นะคนตายทันทีเนี่ยสองร้อยกว่าศพนะฮะ
ศพแล้วก็บาดเจ็บทันทีแบบสาหัสนะ
อีก สี่ร้อยห้าสิบ ตอนนี้ที่ศรีลังกาก็ส่งใจกันไปด้วยแล้วกันนะครับ
ช่วงหน้ากลับมาเอาใจโดเรมอนด้วยแล้วกันนะครับ
ผมเพราะว่าโดนค่าลิขสิทธิ์เยอะเลยทีเดียวสักครู่เดียว
เหรอ อ้าวกลับมากัน
เราเคยไปตามห้างมันจะเป็นวุ้นอะ

นี่ข้างหลัง แต่อันนี้เป็นโดรา
คุณลองคิดดูว่าคุณเคยเจอเค้กโดราเอมอนอย่างนี้

แต่คุณจะรู้ไหมว่าเค้กที่เราไปซื้อเจ็ดบาทสิบบาทหรือเค้กทั้งปอนด์เนี่ยสองปอนด์เนี่ย
ตกอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท

รวบตึงโดนปรับเงินเป็นหมื่นเลย
เฮ้ยเรื่องของเรื่องฟังแล้วก็แบบว่า

กำลังจะเล่าไงคะคุณหนุ่มจะรีบไปตายที่ไหนเหรอคะ ก็ผมก็

มันจะรีบไปตายไปตายที่ไหนเหรอมันเกริ่น

ชาวสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย

ตัวแทนลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนโดราเอมอนเนี่ย

ล่อซื้อวุ้นรูปโดราเอมอนจำนวนสองชิ้น

แล้วก็ขนาดสองปอนด์เนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาท

จะซื้อเป็นของขวัญให้กับลูกฝาแฝด ให้ไปส่งหน่อย
สถานที่ส่งก็ดีเหลือเกินที่ไหนหน้าสพภูพิงราชนิเวศ
ส่งที่ ครับผม ส่งที่ตำรวจเลย ในเขตตัวเมืองเชียงใหม่ช่วงบ่ายที่
สิบเนี่ยจนกระทั่งก็มีคนออกมารับวุ้นจริงมารับวุ้นโดราเอมอนที่สั่งไว้
จากนั้นในระหว่างที่รับวุ้นปุ๊บก็แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นะกับตัวแทนลิขสิทธิ์โดราเอมอน พร้อมพากันไปที่สถานีตำรวจ โอ้ยมันเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
ก็คือไม่ได้อยู่ไกลนี่ก็แค่ข้ามถนนไปก็ถึงสถานีตำรวจแล้ว
ไปดำเนินคดีนะก็มีการเจรจาไก่เกลียดจนตกลงว่าโอเคล่ะ
เค้กเขาขายได้ประมาณสักสองร้อยเก้าสิบกับสามร้อยเก้าสิบแต่เงินจะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เนี่ย

ค่าลิขสิทธิ์เนี่ยหมื่น หมื่นต้องชดใช้ค่าเสียหายในการค่าลิขสิทธิ์ ว้าย
ทางตำรวจเองบอกคดีนี้เริ่มต้นมาจากตัวแทนของลิขสิทธิ์ดังกล่า
ได้เดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งก็มีการแสดงตัวตนหลักฐานในการมอบอำนาจ
ก็คือจากโดราเอมอนเนี่ยรวมทั้งหลักฐานต่างในการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยนะฮะ
ทั้งภาพถ่ายวุ้นโดราเอมอนมาแจ้งความเพื่อขอให้ตำรวจเนี่ย
เฮ้ยเป็นวุ้นที่โดราเอมอนจะไปใช้ลิขสิทธิ์ของเขา

โดยตำรวจเองก็ไม่ได้ร่วมจับกลุ่มแต่อย่างใด
แต่ก็ให้ความร่วมมือโดยการล่อซื้อนั่นแหละ
ให้ผู้เสียหายทั้งสองฝ่ายได้มาเจอกันแล้วมาคุยกันเอง

โดยเฉพาะเรื่องของเงินเนี่ยเกี่ยวกับค่าลิขสิทธิ์ค่าเสียหาย
นักแล้วก็บอกให้ตัวแทนลิขสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ย
ขอถอนแจ้งความโดยในวันเกิดเหตุเนี่ย
ฝ่ายผู้ละเมิดลิขสิทธิ์เองก็ไม่ได้มีท่าอึดอัดอะไร

ก็คือเขาบอกว่าโอเคละก็จ่ายให้ให้มันจบไป
คือเค้กชิ้นละร้อยจ่ายค่าลิขสิทธิ์เป็นหมื่นเหมือนกัน
ขายดีจัดมั้งเนี่ย เออให้ birthday น้องมิ้นเนี่ยนะ ก็คือเอาไปล่อซื้อเขาไงเธอ
ไปล่อซื้อเขาว่าจะให้ลูกฝาแฝด
ก้อนหนึ่งสองร้อยอ้าวที่ได้เธอโทรโทรโทรโทรแสดงว่าที่กูอ่านมาเจ็บคอเจ็บคอตั้ง
แต่แรกเธอเธอเพิ่งเข้าใจเหรอเธอ
เรื่องผลประโยชน์ในการดำเนินคดี
วันนี้เขาสามารถเดินเข้าไปจับคุมคุณได้

เดินไปตามตลาดก็มีแบบผ้าห่มผ้าปูที่นอน

วันนี้คุณเดินไปสมมุติเขาไปเจอภาพผ้าปูที่นอนเป็นโดราเอมอน
เขาไปเจอตุ๊กตาโดราถ้าคุณไม่ถูกลิขสิทธิ์เขาจับคุณได้แล้วนะฮะ
อันนี้แค่วุ้นนะแล้วคุณคิดดูว่าเราเคยเห็นอะไรบ่อยผ้าเช็ดตัว โดนัท
โดนัทเนี่ยฉันเห็นบ่อยเกือบทุกตลาดนัดเลย ปอกหมอนผ้าปูที่นอน ตุ๊กตาโดราเอมอน อืม อ่า
เยอะมากจริงเพราะคนชอบโดราเอมอนโดราเอมอนโดราเอมอนวันนี้เขาทำให้ดูแล้วนะ
ว่าแค่วุ้นเนี่ยยังโดนเป็นหมื่นแล้วถ้าคุณคิดดูว่าผ้าเช็ดตัวเอ่ยผ้าปูที่นอนเอ่ยตุ๊กตา

แล้วถ้าเปลี่ยนสีฟ้าเป็นสีส้มได้ไหมพี่หนุ่ม
ก็โดนโดนผมไม่รู้ สีเหลืองสีเหลืองเคยดูหรือเปล่าเนี่ย โดราเอมี่ไงเธอ โดราเอมี่ เราฉีก
นี่เซเลอร์มูนเซเลอร์มูนแปลงร่าง แปลงร่างคาถา
อย่างหมอลักษณ์เนาะหมอลักษณ์จะรู้ไหมเห็นโดราเอมอนไม่ได้นะ

ตุ๊กตาโดราเอมอนเป็นพันๆตัวเลยเธอนางชอบกอดตุ๊กตาโดราเอมอนนอนอย่างนี้ จริงป่ะ

นี่แหละ เขาสะสมโดราเอมอน ทำไมอะเพราะอะไรแก

กังหันใบพัดอย่างเงี้ยครับผม

ไปเรื่องของไทยร้อนจัดติดอันดับโลกดีกว่า

นะครับก็บอกว่าอุณหภูมินั้นพุ่งปรี๊ดเจ็ดจังหวัดนะฮะ
ลำปางนี่สูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสครับ

ฤดูร้อนปีนี้ถือว่าโหดสุดนะฮะ
สภาพอากาศนั้นร้อนจัดในหลายพื้นที่
เรียกได้ว่าแค่ออกไปเผชิญแดดยามเที่ยงนั้น
ก็ทำเอาร้อนตับแทบแตกนะฮะ

ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็แทบไม่อยากจะออกพ้นที่ร่มเลยนะครับ
ด้วยเหตุนี้ฮะแทบไม่แปลกใจเลยหากจะบอกว่าเมืองไทยนั้น
มีความร้อนฮอตสุดจนกระทั่งติดอันดับโลกไปแล้วนะครับ

เขาได้มีการรวบรวมข้อมูล

ได้มีการจัดอันดับ สิบห้า เมืองที่อุณหภูมิสูงสุดของโลก

โดยล่าสุดครับเพราะว่าประเทศไทยนั้นมีพื้นที่ร้อนจัด

ขอโทษนะฮะเป็น

อันดับโลกถึงหกแห่งนะครับ
มีที่เถินนะฮะจังหวัดลำปาง
เป็นพื้นที่อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียส
รั้งเป็นอันดับห้าของโลกครับ ครับ

อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่ องศาเซลเซียส

มีอันดับที่เก้าฮะจังหวัดแม่ห้องศรอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส
ลำดับที่สิบครับสถานีอากาศเกษตรจังหวัดเลย
อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปด องศาเซลเซียส
ขณะที่อันดับที่สิบสองและสิบสามนะครับ
ก็คือจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็ตาก
อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ด องศาเซลเซียส

อันดับหนึ่งก็คือเมียนมาร์
ครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยแหละ
คือรังสีความร้อนจะอยู่ประเทศไทยตอนนี้จริง
เราจะเจอมีโอกาสสูงกว่านี้นะฮะ
รังสีความร้อนทีนี้อยู่ที่ประเทศไทยอีกเจ็ดวัน

คือโอกาสนี้อาจจะร้อนอบอบมากขึ้น

เขาบอกว่าตอนนี้ใครที่

เธอต้องหมั่นทำความดีนะร้อนไหมตอนนี้เธอร้อนไหม

ร้อนถ้าเธอทำชั่วอยู่อย่างนี้ตลอด
เวลาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนรกมันคงจะร้อนกว่านี้
เธอนึกออกไหมคงจะร้อนกว่าหลายร้อยเท่า ผิดมากมาย

เพราะฉะนั้นเธอควรจะคิดดีทำดีพูดดี
จิตใจเธอจะได้ดีเข้าใจไหม
เข้าใจไหมเพราะนรกเนี่ยมันน่าจะร้อนกว่านี้อีกหลายเท่า

คิมเบอร์รี่เปิดใจไร้ปัญหาร่วมงานกับคุณเจษนะฮะ ครับผมน้องคุณจ๋าเหรอ
ตอนแรกเป็นเขาเขาวางใครเล่นนะคิม
นางก็เล่นไม่ไหวนางก็บอกว่าต้องยอมรับ

ก็เลยหานางเอกใหม่ก็ได้คิมเบอร์รี่

จนเกิดกระแสเมาส์ว่าเฮ้ยคุณเจษกับคิมเบอร์รี่เขาก็เคยคบหาดูใจกัน

จนวันหนึ่งก็เลิกกันไปก็คิมเบอร์รี่ก็ไปเป็นแฟนกับมากตอนนั้น
แต่ถือว่าแสดงว่าความสัมพันธ์ดีของเขาเนี่ยก็ยังมีกันอยู่ที่กลับมาทำงานด้วยกันได้

เพราะผู้จัดกับนางเอกมันจะต้องทำงานใกล้ชิดกันตลอดเวลา

ข่าวดังกล่าวเป็นเรื่องจริงพร้อมเปิดใจ

รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับบ้านตัวเอง

อ๋อเขาเล่นละครกันมาตั้งแต่เรื่องแรก เลย ใช่ อ๋อใช่
แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอพี่เจ็ดอีกครั้งหนึ่ง

คือเขาก็บอกมาแต่ก็ไม่ได้บอกกับเราตรง

แล้วส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลเลยที่ก่อนหน้านี้

ที่ตัวเองเรื่องนี้ตนมีมืออาชีพ
พอที่จะแบบว่าแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ถูกต้อง

ตอนนี้เป็นเจมมา อ๋อเจมมา

ที่ตามที่เราเลือกที่จะเล่นคือช่องไม่ได้บังคับแต่เราอยากเล่นเอง
เพราะรู้สึกว่าท้าทายเคยเล่นมาหลายสไตล์แล้ว
หรืออันนี้แหละที่มันจะท้าทายฝีมืออยากให้ทุกคนให้เป็นกำลังใจให้กับนางก่อน
แล้วก็จะเปิดกล้องประมาณต้นเดือนหน้าส่วนการได้กลับมาเล่นกับคู่จิ้นอย่างเจมมา
ก็สบายใจเพราะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแล้วก็เคยร่วมงานกันอยู่แล้ว
มาถึงเรื่องราวของคุณใกล้ห้วยร่องบ้างดีกว่า
ครบซ้อนเอ๋ ผมแม่ กำลังเพลินๆนะอย่าเผลอนะครับ ไม่ทันนะครับ กำลังมองคิมเพลิน
ยืนยันไม่ใช่แม่ของลูกอีกสองคน
หลังจากที่มีข่าวกันมาหลังจากถูกจับผิดเรื่องซุกลูกนะฮะ
จนออกมาโพสต์เปิดตัวแล้วว่าตัวเองเนี่ยมีลูกถึงสามคน
โดยมีลูกชายกับน้องเบลคณิตถาภรรยาคนปัจจุบันเนี่ยหนึ่งคน
ส่วนอีกสองคนเนี่ยเป็นลูกกับภรรยาเก่านั้นเนี่ย
เมื่อวานนี้ครับนักร้องลูกทุ่งคุณก้องห้วยไร่ได้ออกมา
ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเรื่องที่โกหกว่าเรื่องลูกเมีย
พร้อมกับยอมรับว่าการคบซ้อนกับนักร้องสาวเอ๋พัชรพรเนี่ย
โดยสาวเอ๋เป็นแค่แฟนเก่าและคู่มั่นแต่ไม่ใช่แม่ของลูกอีกสองคน
และจบกันเพราะว่ารับสภาพสามคนผัวเมียไม่ได้ครับ
ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่ได้คุยกันตั้งแต่แยกทางกันมานะครับ
ส่วนตนเนี่ยไม่ได้โพสต์รูปภรรยาเก่าเพราะว่าให้เกียรติภรรยาใหม่ครับ
และเคารพสิทธิ์ลูกพร้อมกับยอมรับว่าก่อนเนี่ย
ก่อนเป็นกล้องห้วยไร่เนี่ยไม่ได้ส่งเสียลูกเพราะว่ายังเอาตัวเองไม่รอดเลย
แต่หลังจากมีชื่อเสียงก็ได้ส่งเสียเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
ตั้งแต่เลิกไม่ได้เคยไม่เคยคุยกับภรรยาเก่าอีกเลยนะครับ
ส่วนเรื่องที่ต้องออกมาโพสต์ทุกอย่างเพราะว่าคู่กรณีเนี่ยมาด่าทอครอบครัว
ตอนนี้อยากจะขอโทษพี่สื่อแล้วก็พี่น้องแฟนเพลง
เพื่อให้ครอบครัวสบายใจมีความสุขวันนี้ได้พูดทุกอย่างแล้วสบายใจครับ
ก่อนหน้านั้นนี่ก็มีข่าวว่าโผล่ดีก็มีลูกมาสามคน
ก็มีคอมเมนต์ในโลกโซเชียล นางก็มีมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
มาตั้งนานแต่ไม่ได้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เพลงกำลังดังมากนาคี
ก็เลยคิดว่าปล่อยเลยตามเลยไปก่อนให้มันมีรายได้เข้ามาให้มันมีงานเข้ามาเยอะก่อน

อะไรนะจะทั้งอำเภอชื่ออะไรเธอ
เลิกคุย ใช่ เลิกคุยอู้ตายแล้วคนดูเยอะๆนะ

ฉันไม่เคยดู ฉันหู
แล้วพี่สาวนางก็เป็นเจ้าของค่ายเพลงเองนะ

ไม่ใช่อันนั้นของพี่สาวนางใช่ไหม

ทิมทิมอะไรไม่รู้อะ ของใครอะ คุณฟังแต่
แบแบบ้างไหมฮะ มันมันมีเพลงอีสานอีกเพลงนึงที่ตอนนี้เป็นคนเลย ร้องอะ งัดทั้ง งัด อ๋อ งัดทั้งงัดเหรอ มา ทิมทิมนะฮะ นี่ มันต้องงัดบ้าง งัดทั้งงัดทั้งงัด ทั้งงัด งัดอ๋อเหรอเออ เอองัดทั้งงัดทั้งงัด ทั้งงัดนะโอ้ บ้าเนาะ ตายพวก คนเรา เออ มายูชอบเพลงนี้
คนเราแบบว่าทำเพลงแบบว่านั่นน่ะทั่วไปอะไม่เห็นจะมีคนดูเลย ทุกวันนี้พวกนี้บ้าเนาะ สิบล้าน วิว เดี๋ยวนี้ต้องทำเพลง แล้ว ก็มีอีกเพลงนะ
นั่งดู เอ็ม วี ไปยี่สิบรอบเธอจะ ตลก ตลก นะเหมือนนางสวยมากนางบอกจะเลิกคุยกับผู้ชายทั้งอำเภอว่ะ ฉันแบบนั่ง วันเนี้ยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั่งดู เอ็ม วี นางตลกตลก จะเลิกคุยทั้งอำเภอ จริง สนุกนะติด หู ติดหูไหมติดหูนะ เออ อย่าเผลอ ไปดูนะเผลอไปดูก็ดูกันยาวนะฮะไปอีกเรื่องหนึ่ง
ก่อน นะครับชุดคู่มาแล้วณเดชน์ญาญ่า in ฝรั่งเศสนะฮะ นี่ส่งยิ้มหวาน happy เวอร์สุดๆก็ว่าอย่างนี้ อืมเนี่ยนะฮะดูดีน่ารักไหม เรื่องอะไรพี่ ว้าว อืมนางไปเที่ยวกันอีกแล้วเหรอ
หากยังจำกันได้นะครับกับทริปฝรั่งเศสครั้งก่อน
คู่นี้ทำเอาชาวโซเชียลนั้นวิดวิวกับกางเกงยีน
คู่นะฮะที่ตัดเป็นรูปหัวใจเหมือนกันเด๊ะเลย
ตรงไหน อืมคุณดูสิ นะฮะ
เพราะทริปฝรั่งเศสล่าสุดมีชุดคู่เท่ๆคูลๆเหมือนกันอีกแล้ว

เนี่ยนะครับอินสตาแกรมของแม่แก้วนะครับ
ได้มีการอัปเดตนะฮะภาพของคุณณเดชน์
ใส่ชุดเสื้อขาวแจ็คเก็ตสีดำสวมรองเท้าบูธสีดำยาวเกือบถึงหัวเข่า
ยืนส่งยิ้มหวานกลางทุ่งย่าที่ฝรั่งเศสพร้อมแท็กหาสาวยายา
แล้วก็ลงเครดิตภาพนะครับว่าถ่ายโดยยาย่าเนี่ยแหละฮะ

ในโลเคชั่นเดียวกันชุดที่ใส่ก็สไตล์เดียวกันเลย
เป็นภาพที่อยู่ถ้ำกลางฝูงแกะนะฮะ

เหมือนเกษตรอำเภอฮะ

โอ้โห สุดเศร้าข้างเล้าหมู
ครับผม เอาพัก นี่นี่

การลั่นเสกไม่มีวันจดทะเบียนกับอีฟ

รวมถึงมีข่าวว่าพี่แอดคาราบาลเสียชีวิตฮะ

นี่ฮะจะยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าสัก ครู่เดียวครับ อ่าอ่าเดี๋ยวกลับมา
ตอนนี้ก็มีการแห่แชร์กันนะครับว่า

เดี๋ยวบินค่าไฟมาก็จะหนาวเอง

ก็ใช่ไงทนร้อนอีกหน่อย
แต่ปีนี้มันร้อนมันร้อนได้ใจจริงเลยเนาะ

เดี๋ยวบินข้ามไปมาแล้วคุณจะหนาวเอง
ก็เริ่มแบบแห่ขอฝนกันแล้วอะตอนนี้
ปรากฏว่าหลายพื้นที่ก็บอกอ้าว

ก็เลยต้องไปเอาตุ๊กตาฮัลโหลคิตตี้มานั่งแห่แทน

เออมันก็แปลกดีกว่าที่คนเราคือ

เผื่อเทวดาจะแบบว่าปราบปราบปลื้มอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะว่าเออเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาเอานี้มาแห่กันแล้วเนี่ย นี่ไงแห่ตุ๊กตาคิตตี้ อะไรอะ
ก็คือแห่แมวจริงก็ไม่ตก

เพราะอากาศตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม องศา
ที่เมื่อกี้พี่หนุ่มพูดไปเนาะแล้วก็ส่วนวันนี้ที่เราเจออากาศกันอยู่อะสี่สิบองศานะ สี่สิบสาม

เรื่อยนะฮะ ก็เขาบอกพม่าพม่ามันทะลุไปสี่สิบห้าแล้วอะ ถูกนะครับผม
เนี่ยตลาดภูร้อนมากเลยครับพิธีกร
แต่วันนี้หลาย ไม่ต้องตลาดภูแล้วฮะที่นี่ก็ร้อน
แต่คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าวันนี้ฝนตกเยอะมากนะฮะหลายพื้นที่เลยนะ

เป็นเรื่องราวของพี่แอดคาราบาลดีกว่า เออยังไง
ไปขึ้นคอนเสิร์ตการกุศลที่เมืองคอนครับคุณผู้ชมครับ
เว็บปลอมเนี่ยกุข่าวว่าพี่แอดคาราบาลเสียชีวิตครับ
เมื่อวานนี้ตอนสามทุ่มบริเวณตลาดลีวัฒนาอำเภอเมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
จังหวัดใกล้เคียงครับโดยเฉพาะแฟนเพลงของพี่แอดคาราบาล
นะครับจำนวนกว่า ห้าพัน คนฮะแห่ชมฟรีคอนเสิร์ตการกุศล
เพื่อหารายได้มอบใกล้ให้กับโรงพยาบาลพระพรมอำเภอพระพรม
จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งจัดขึ้นโดยกลุ่มนครธรรมภิบาลนั่นเอง
โดยนายวิทูลนะครับประธานกลุ่มนครนครธรรมภิบาล
ในฐานะประธานจัดงานคอนเสิร์ตการกุศล
กล่าวว่าคอนเสิร์ตการกุศลคาราบาลนะครับนครธรรมาภิบาล
พบประชาชนถือเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญของหน่วยงานภาคเอกชน
มีความต้องการจะระดมนะฮะเงินทุนนะครับเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลอำเภอพระพรม
นำไปปรับปรุงอาคารสถานที่บริการประชาชน
จัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์และถือเป็นการเพิ่มศักยภาพ
ให้กับโรงพยาบาลแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยด้วย
อย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้บนโลกออนไลน์มีการแชร์มีการ
แชร์จากเว็บไซต์เผยแพร่ข่าวปลอมแห่งหนึ่งครับ
ระบุว่าพี่แอดคาราบาลเสียชีวิต
ทำให้มีการแชร์ข่าวดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมาก
สร้างความตกใจให้กับผู้ที่เข้ามาอ่านเนื้อหา
ก็ได้ร่วมยืนยันว่าพี่แอดคาราบาลยังสบายดี
และยังสบายดีและแนะนำว่าอย่าหลงเชื่อข่าวเท็จนะครับ
พี่น้อง ยังอยู่แล้วก็แข็งแรงปกติ
ถูกต้องนะครับจะมีเว็บไซต์หรือว่ามันมี
เฟสที่แบบกุข่าวขึ้นมาแบบนี้เยอะมาก
เพื่อที่จะหวังยอดแล้วก็หวังโฆษณาในเว็บที่คนเข้า
กดไปคลิกดูเพราะฉะนั้นแล้วก็เสพข่าวอย่างมีสติแล้วกันนะฮะ
ก็จะมีคนส่งข้อความเข้ามาตลอดเวลาว่า

ที่นี่ร้อนมากที่นั่นร้อนมากที่นู่นร้อนมาก
ก็อยากจะย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอดทนเรื่องความร้อนกันไปหน่อย
ครับผมเดี๋ยวก็ เดี๋ยวตอนเย็นมา เอาง่ายๆเลยกันพี่ถึงพูดถึงบิลค่าไฟเนี่ย เดี๋ยวบิลค่าไฟมา
วันนี้กฟผเนี่ยเขาบอกว่าความต้องการในการใช้ไฟสูงสุดเนี่ย
จริงแล้วในประเทศไทยเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นมา
เมื่อวันที่ยี่สิบเมษายนนะฮะเวลาตอนสี่ทุ่มยี่สิบแปดนาที
แปลกไหมเขาบอกว่ากลับกลายว่าตอนแรกเราจะต้องคิดว่าไอ้ตอนเที่ยง จะต้องใช้ไฟสูง
ปรากฏว่าคนออกไปอยู่ต่างข้างนอกกันมันเป็นการประหยัดไฟของคนในยุคใหม่คือ
ออกไปอยู่ที่มันมีแอร์ แต่กลางคืนหลังสี่ทุ่มปุ๊บเนี่ย มันต้องเปิดแอร์กันมันอยู่กันไม่ได้ ไปตามห้างนะ เปิดแอร์
เขาบอกสถิติเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ นะฮะจุดสามเมกะวัตต์เหตุที่อุณหภูมิกรุงเทพเนี่ยประชาชนเนี่ยก็คือเปิดแอร์เป็นจำนวนมากเลย
แล้วก็บอกว่าเมื่อสามทุ่มสามทุ่มสามสิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบเนี่ยได้เกิดความต้องการใช้ไฟสูงที่สุด
พีคที่สุดของวันเลยนะครับแล้วจากอุณหภูมิที่มันสูงขนาดนี้
จากเมื่อก่อนเขาเขาเคยมีสถานการณ์อย่างนี้เคยสูงสุดคนคนไทยเคยใช้ไฟสูงสุด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
แต่วันนี้ทำลายสถิติทุกสถิติไปแล้ว
วันที่ยี่สิบเมษายนแล้วก็มาตรการรองรับการใช้ไฟเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย
การผลิตการส่งไฟฟ้าเรารู้ว่าคุณทำ

แล้วที่เมื่อกี้เธอเอาสารแหน่ออกมาล่ะหนุ่ม
หนุ่มเล่าไป หนุ่มเล่าไปสิบนาทีให้จบ
เฮ้ยคุณคุณอย่ามาดิสเครดิตคุณแม่
เขากำลังนำเสนอข้อมูลที่มันมีความรู้
คุณอย่ามา ดิสเครดิตเขา
นาทีไล่ไปให้จบนะคะเล่าค่ะเล่าข่าวค่ะ
คุณขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องร้อนนะเดี๋ยวหนาวแน่สิ้นเดือน
จบแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปนี้เป็นหนุ่มแล้วค่ะ มันคือความ

ฟังข่าว ห้า นาทีจากกัญชัยค่ะ เชิญค่ะ ครับผม เดี๋ยวมันมีอีก
อันห้านาทีของฉันคำเดียวคือของฉันสอง
คเธอ Happy Birthday เด่นคุณ การร้อนมาก

ล่าสุดเนี่ยอีฟเขาออกมาแต่งชุดแต่งงาน

ผู้หญิงทุกคนเนี่ยอยากแต่งชุดแบบนี้
หลายคนก็เลยลุ้นบอกว่าอยากให้คุณอีฟเนี่ย
ได้แต่งงานกับเสกโลโซเหลือเกิน
นี่ นี่นี่คุณ ดูเห็นไหม นี่ อันโอเค
แหวกร่องเห็นไหมล่ะ แหวกร่อง โอ้โหสุดยอด

ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปถามทางคุณการนะฮะอดีตภรรยาของคุณเสกโลโซ
เขาก็บอกมาอย่างนี้เลยเสกไม่มีทางแต่งงานใหม่
เพราะเขาคงเข็ดแล้วเนื่องจากเคยแต่งงานกับตนเองเนี่ยสองรอบ
เขาเป็นคนฉลาดแล้วก็คงเข็ดกับเรื่องแบบนี้
แต่ถ้าเสกแต่งงานกับอีฟจริงก็ไม่มีทางจดทะเบียนกับอีฟแน่นอน
ทำไม นี่นี่นะฮะเมื่อถามถึงเรื่องหัวใจของการบ้าง
การบอกโอ๊ยตอนนี้หัวใจยังว่างไม่มีใครมาครอบครองอะไรเลย
มีแต่ความรักที่ให้กับลูกนะครับตนไม่อยากจะคบหากับใครวุ่นวายใจอีกแล้ว
ที่ผ่านมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอนาคตเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน
มาคบกันไหม อ่า แต่คุณกายก็บอกพี่เสกคงเข็ดแล้วล่ะ นะครับ
แล้วบอกไม่รู้อีฟเข็ดหรือเสก
ไม่เอาดีกว่าจะหนุ่มหาว่าเลิก ไม่เอาไม่เอา เอาละคุณพูดมาหน่อย มาเร็วๆ

ก็ที่เขามีคนบอกว่าตอนนี้อ้วนเด่นคุณเนี่ย

ก็มีการหอบเค้กลูกโป่งเซอร์ไพรส์วันเกิด

แอดคาราบาลขึ้นคอนเสิร์ตกลาง

ฮะ มดดำนำเสนอหน่อย

สาวแชร์เพื่อนรักกินบนเรือนขี้บนหลังคา
ยกระดับเพื่อนเป็นเมียน้อยพ่อ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์ข้อความออกมาแฉ
พฤติกรรมคนอื่นเป็นเพื่อนเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน เอออันนี้
แต่กลับกินบนเรือนขี้บนหลังคา
ตั้งแต่เริ่มขโมยของเงินภายในบ้าน

มีสัมพันธ์สวัสดิ์กับพ่อของผู้โพสต์
แล้วก็ขโมยตังค์ของแม่กดเอทีเอ็มไป

ล่าสุดผู้โพสต์ว่าสาวรายนี้ได้หนีไปกับพ่อของเธอแล้ว

และไม่สามารถติดต่อออกมาได้เลย
ตอนนี้เป็นที่เขาแบบว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ตอนนี้โลกไซเบอร์ทั้งหมดพูดถึงแต่เรื่องนี้
คือเพื่อนของพ่อเนี่ยเอาเด็กคนนี้มาฝากไว้ให้เลี้ยง
พอมาเลี้ยงเสร็จปุ๊บคนที่โพสต์คนนี้ก็สนิทกัน
เหมือนแบบว่าเริ่มสนิทกันเป็นเหมือนเพื่อนกันนอนอยู่ในห้องเดียวกัน

ผู้หญิงคนนี้พยายามทำให้เธอต้องระเห็ดออกจากบ้าน

ส่วนตัวผู้หญิงคนนี้เป็นเหมือนแบบเป็นเพื่อนสนิท
แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นคนที่ต้องดูแลในคนในครอบครัวดูแล

ก็เริ่มพฤติกรรมต่างนานาอะไรอย่างนี้

แล้วเขาเห็นหน้าเห็นตายังว่าเป็นใครอย่างเงี้ย เขาเห็นดิหมายถึงว่า
การแชร์กันพวกเราเหรอ หมายถึงว่าคนไม่ในพี่หนุ่ม
โลกไซเบอร์เขาเอารูปรูปจริงออกมาแล้วใช่ไหม เขาน่าจะออกมาจริงๆแต่ว่า
ฉันดูมีโพสต์อะไรอย่างนี้มีการเบอร์นะคือวันนี้กลายเป็นแบบถูกจริงมันมีอะไรอย่างนี้เยอะแยะเนอะ
ที่บ้านมดดำเยอะมาก จนทุกวันนี้ไม่

ผมเออจำไม่ได้แล้วใครขโมย กุมารกุมารบ้านกุมารทองไว้ ไม่ไม่ไม่หมด ครับผมตรงนี้ ครับผม เอาเอา โอเค ไปก่อนแล้ว

ไปง่ายครับ